ตามเรื่องใหญ่เรื่องนี้กันดีกว่านะครับ
เพราะว่าหลายคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่ตอนนี้เริ่มมาแชร์กันมากยิ่งขึ้น
ว่าบางคนก็เอาปัสสาวะหรือฉี่ของเรา
หยอดตาบ้างไปล้างหน้าไปล้างแผลให้กับ ผู้ป่วยบ้าง
ทาบ้างไปกินบ้างเพื่อรักษาโรคนะครับ
มีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นครูที่จังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่าเอายา ขออภัยเอาปัสสาวะ มากลั่น

คือสิ่งนี้สิ่งที่คุณครูโพสต์
นี่ฉันอ่านโพสต์นี้แล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ

เราเป็นครูสอนเด็กประถมต้นค่ะ
เราจะทำน้ำปัสสาวะกลั่นสมุนไพร

เวลาเด็กไม่สบายเขาจะมาขอยากับเรา
แต่เราไม่ใช่ฝ่ายพยาบาลไม่มียาหรอก
เราก็เลยเอาน้ำปัสสาวะกลั่นให้เด็กกิน

ส่วนมากจะปวดท้องจนตัวงอ

ผลปรากฏว่าหลังจากกินยาวิเศษของครูแล้ว

ทดลองมากับเด็กเกือบสามสิบคนได้ผลทุกคน
เราจะบอกเด็กว่าเป็นน้ำมนต์มาจากวัด

คืออันนี้ไม่ใช่ถูกโพสต์โดยคุณครู
แต่ว่าคุณครูเข้ามาคอมเมนต์
ในโพสต์ที่เขาถกเถียงกันอยู่เรื่องของปัสสาวะ

ตรงสิ่งที่คุณครูคอมเมนต์แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะมากเลย
หมอแหลปแพนด้านายภาคภูมิเดชหัสดินนักเทคนิคการแพทย์เนี่ย
โพสต์คอมเมนต์ของครูจนโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับคุณครูคนที่โพสต์นี้
พร้อมกับคุณครูนำสมุนไพรชนิดต่างสี่อย่างมาให้ดู
ก็คือใบเตยใบย่านางอ่อมแซบแล้วก็ใบผงชูรส
ออกมาแสดงออกมายืนยัน
โดยมีผู้มนวยการโรงเรียนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย

โดยคุณครูคนนี้บอกว่าสิ่งที่เธอเอาให้นักเรียนกินนั้น
เป็นเพียงน้ำสมุนไพรสกัดเท่านั้นเอง
เพราะว่าที่เห็นในขวดน้ำสีเหลือง
ครูปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีการผสมปัสสาวะลงไป
แต่ที่พิมพ์ข้อความไปแบบนั้นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ยืนยันว่าครูไม่ได้มีน้ำปัสสาวะกลั่นให้เด็กนักเรียนกิน
แต่เป็นพวกสมุนไพรสี่อย่างเหล่านี้นะครับ
แต่เรื่องนี้ยังคงต้องมีการตรวจสอบอยู่
เพราะว่าทางด้านของนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าขณะนี้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
จึงให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสามต้นสังกัด
เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
แล้วก็ยังสั่งให้ทางสาธารณสุขอำเภอเข้าร่วมตรวจสอบด้วย
โดยให้รายงานผลการตรวจสอบให้ทราบภายใน เจ็ด วันนะครับ
ขณะที่นายสนองสุดสะอาดผู้มนวยการเขตพื้นที่การศึกษา

ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบถามครูคนดังกล่าว
ครูนั้นยืนยันว่าไม่ได้ใส่ปัสสาวะในสมุนไพร

ครูทุกคนควรพาเด็กไปห้องพยาบาล
หากอาการหนักให้ส่งไปยังสถานพยาบาล
ตอนนี้ครูท่านนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่
เนื่องจากความผิดยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งก็ต้องรอนะครับผลการตรวจสอบในภาพรวมทั้งหมด
จะสามารถสรุปได้ว่ากระทำผิดหรือไม่
เรื่องนี้เมื่อเช้านายอนุทินชาญวิรากูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มาพูดถึงกรณีที่ตอนนี้มันมีข้อถกเถียงกันว่า
ปัสสาวะเอามารักษาโรคได้หรือเปล่า
แล้วก็จะต้องแก้ไขกฎหมายแก้ไขอะไรหรือเปล่า

นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่า
ไม่แก้ไขคนเรากินปัสสาวะไม่ได้
และไม่ต้องชี้แจงอะไรเสียเวลาและไม่ต้องกิน
เพราะปัสสาวะกินไม่ได้เพี้ยนกันไปหมดแล้ว
ปัสสาวะอุจจาระกินไม่ได้ทั้งนั้น

แล้วก็จะให้กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศ
ขอให้ประชาชนอย่าบริโภคปัสสาวะอุจจาระได้หรือไม่
ผู้สิทธิ์ข่าวถามคุณอนุทินบอกว่า
เผยแพร่กันยังไงแล้วจะทำกันอย่างไรล่ะ
แค่ผมเตือนผมย้ำบอกว่ามันกินไม่ได้
แต่ว่าถ้ายังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อย
ผู้สื่อข่าวถามว่าท่านจะทำยังไงจะแก้ปัญหาต่อไปยังไง

คือท่านก็โมโหเหมือนกันในการตอบคำถามเรื่องนี้

คือเราได้ยินหมอแพทย์แผนปัจจุบันทุกคนออกมาบอกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ปัสสาวะมันคือการขับของเสียออกจากร่างกาย
แล้วการที่มาบอกว่าโอ๊ยทาหน้าแล้วหน้านุ่ม
หรือว่าแบบ มันไม่ได้ช่วยได้ค่ะ ช่วยรักษาโรคมะเร็งอะไรต่าง